คุณผู้ชมคะวันนี้เรื่องนี้ร้อนเหลือเกินค่ะ
วันนี้หนึ่งกุมภาออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
แล้วคนที่ซื้อสลากผ่านทางแพลตฟอร์มของกองสลากพลัส
เอาไงต่อ ใช่ ยังไงคุณ ถ้าถูกรางวัลและรางวัลใหญ่
ผมได้ที่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยผมขึ้นเงินได้ไหมใช่

คำถามเหมือนอย่างที่คุณสืบสกุลถามนี่แหละ

เพราะว่าตอนนี้โอ้โหคุณน็อตก็หลายด้านเหลือเกิน

เรื่องฟอกเงินหนึ่งจัดให้เล่นการพนันสอง
แล้วคุณขอยุติบทบาทแล้วก็ยุติกองสลากพัดออนไลน์ก่อน

ทีนี้คุณน็อตคุณน็อตเครียดไหม
ให้คุณผู้ชมดูหน่อยละกันค่ะว่าเอ๊ะคุณน็อต
ถ้าหลังจากนี้เนี่ยการทำธุรกิจต้องเปลี่ยนไป
คุณน็อตจะไปทำอะไรลองดูอันนี้หน่อยค่ะ

เราจะบอกน้องทุกคนว่าเรายังอยู่ต่ออีกเดือนหนึ่ง
ยังไม่มีใครโดนไล่ออกอีกเดือนหนึ่งนะฮะ
รายจ่ายเงินเดือนของพวกเราคือเดือนละหกล้าน
ทุกแผนกจะต้องช่วยกันหาเงินให้ได้เดือนละหกล้าน

พวกเราจะช่วยกันขายเสื้อขายของที่ระลึกของกองสลาก
รัฐคนที่คอยสแกนลอตเตอรี่เขาจะไม่สแกนลอตเตอรี่แล้ว
เขาจะไปเดินซื้อหวยแล้วก็ขายหวยทั่วไปแบบออฟไลน์

ไม่เบาเหอะเดี๋ยวโดนเรียกมาอีก
เราเป็นนกฟินิกซ์ เราไม่มีวันตาย
โอ้โหนี่คือเมื่อวานบรรยากาศช่วงค่ำนะครับ
เพราะว่าในช่วงบ่ายไปกรมสอบสวนคดีพิเศษใช่ไหม

ที่ไปรับทราบข้อกล่าวหาอะไรทั้งหลายแหล่นะฮะ
แล้วก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวช่วงค่ำเจอกันครับ
ผมจะโพสต์บรรยากาศเหล่านี้

น้องที่ทำงานกับกองสลากพลัส
ว่าความเป็นอยู่เป็นยังไงและจะมีอนาคตต่อไปยังไง
ใช่ค่ะคือหลักที่พูดเนี่ยนะคะ
ก็จะหาเงินให้ได้เดือนละหกล้าน
อาจจะแบบไปขายของอย่างอื่นไปทำงานด้านกฎหมาย

เลี้ยงดูแลพนักงานสองร้อยกว่าชีวิต
เรื่องไลฟ์ชีวิตของเขากับพนักงานก็ว่ากันไปนะฮะ
แต่ทีนี้เรื่องของคน
ที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแอปพลิเคชัน
ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้
คนถามเยอะเลยเอ้ายุติบทบาทแล้วยังไงล่ะ
ถ้าถูกรางวัลแม้ว่าจะรางวัลเล็กรางวัลใหญ่จะยังไงต่อ
ตอนแรกเนี่ยค่ะในโพสต์เนี่ยนะก็มีโพสต์ออกมา
ช่วงเย็นคนก็ยังแชร์กันอยู่เลยบอกว่า
งวดวันที่หนึ่งเนี่ยหลังจากประกาศรางวัลเรียบร้อยแล้วนะ
กองสลากพลัสเนี่ยจะคัดแยกลอตเตอรี่ใบจริงที่ถูกรางวัล

คุณที่ผ่านมามิจฉาชีพอะ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้มันเป็นช่องโหวให้มิจฉาชีพ

จะมีการโทรไปแจ้งคนถูกสลากเหรอ

คุณผู้ชมฮะปรากฏว่าตอนตีสามยี่สิบนะครับ

โพสต์แล้วก็มาแชร์กันในเพจของกองสลากพลัส

แล้วก็รูปแบบในการรับเงินรางวัลของคนที่ถูกรางวัล
จะประกาศให้ทราบโดยพร้อมเพลียงกัน

เกี่ยวกับเรื่องการถูกรางวัลเนี่ยเราต้องติดตามจาก

ทีนี้คุณน็อตก็โพสต์อีกนะฮะ
บอกพนักงานสองร้อยคนของเรายังคงอยู่ดูแล
ช่วยเหลือลูกค้าทุกท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิม
อย่างน้อยหนึ่งเดือนเต็มแต่จะเป็นช่วยเหลือแบบไหน

แล้วก็ล่าสุดอีกนะฮะตอนเก้าโมงสิบนาที
โพสต์ออกมาบอกว่าวันนี้ผมอยากให้ลุ้นหวยอย่างสบายใจครับ

ถ้ามีปัญหาผมและทีมงานจะช่วยตาม
และประสานงานให้ครับไม่ต้องกังวล

อย่าให้เรื่องอื่นมาทำลายความสุขเล็กของเรา
นี่แหละคือคุณน็อตหมายถึงถ้าถูกยังไงก็ต้องได้เงินถูกไหม

ใช่ หายใจไม่ทั่วท้อง คุณผู้ชม
เชื่อแหละว่าคุณผู้ชมที่ซื้อผ่านทางแพลตฟอร์ม
ของกองสลากพลัสก็มีอยู่เยอะพอสมควร

แล้วก็ให้ความมั่นใจคุณผู้ชม
ต้องฟังนะต้องฟัง เข้าไปอาคาร
ที่ทำการของกองสลากพลัสเลยนะฮะ
เพราะว่ามีสลากที่เหมือนถูก

ลูกค้าของกองสลากพลัสที่ถูกรางวัล

จะเป็นคนดำเนินการตรวจสอบรายชื่อ
ข้อมูลส่วนบุคคลของคนซื้อ

ยังทำงานอยู่ในการตรวจสอบให้ท่าน

จะไปตรวจสอบควบคุมการดำเนินการ

เออก็คือจะไปอยู่ช่วยด้วยนั่นแหละ
ทั้งการตรวจรายชื่อคนซื้อ

แล้วก็ขั้นตอนการส่งมอบเงินรางวัล

ก็ติดต่อรับ รับได้ผ่าน

ใครถูกรางวัลนะไปติดต่อรับลอตเตอรี่

คุณเอาไปขึ้นเงินเองนะฟังให้ดีนะ
ตามปกติทุกงวดทุกงวดไป

โดยกองสลากพัดยืนยันไม่ได้หักภาษีจากท่าน
แต่จะโอนให้ท่านคือไปขึ้นให้รางวัลให้ท่าน
แต่ครั้งนี้ถ้าท่านถูกรางวัล
ท่านต้องไปรับสลากใบจริง

แล้วท่านไปขึ้นเงินเอง ใช่

ก็ตามร้านค้าที่เขารับขึ้นเงิน
หรือว่าไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้

พอบอกแบบนี้แล้วคนที่ซื้อผ่านทางกองสลากพลัส

สรุปว่าคุณยังได้รางวัลเหมือนเดิมนะ
นะครับ แล้วก็ แล้วคุณน็อต

ได้มาตรวจดูลอตเตอรี่ทั้งหมดของเราในงวดนี้นะฮะ
จำนวนแปดล้านสองแสนกว่าใบ
แล้วก็มาหารือแนวทาง
ที่จะนำลอตเตอรี่

ให้ครบทุกคนโดยเร็วที่สุดนะ

บ่ายวันนี้น่าจะรู้เรื่องครับว่า ลูกค้าจะได้รับลอตเตอรี่อย่างไร
นะฮะ นี่ค่ะคุณผู้ชม

อันนี้เป็นไลฟ์บางช่วงบางตอนที่เพิ่งไลฟ์เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะ
คุณน็อตเขาก็เลยมาไลฟ์เขาก็บอกประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นเงิน
ว่ารายละเอียด มันเป็นยัง ไงคนที่ซื้อ ผ่านทางกอง สลากพลัสทาง แพลตฟอร์มนี้ช่วงบ่าย นะทาง สวนเนี่ย ก็ จะเข้ามา
ก็ยังได้เงินเหมือนเดิมแต่ต้องไปขึ้นรางวัลเอง อืม ค่ะ ครับอะเคลียร์นะสำหรับ เรื่องของเนี่ย
ซื้อสลากจากกองสลากพลัสเนี่ยนะฮะ สำหรับงวดนี้ก่อน ใช่ค่ะ
เอาให้ผ่านไปงวดไปงวดนี้พอนะฮะนี่ไม่งั้นงวดหนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ย
คนที่ซื้อไปบอกแล้วผมทำไงครับ
ให้คำตอบไปแล้วในข่าวเมื่อกี้ ใช่แต่ต้องขีดเส้นใต้นะคุณผู้ชม
อย่าบอกข้อมูลอะไรส่วนตัวเพราะว่าไม่มีเรื่องนี้แน่นอนนะคะ
เดี๋ยวมิจฉาชีพใช้จังหวะแบบนี้นะคุณนะ
ขอให้ลุ้นให้อย่างสบายใจของทุกท่านนะถูกรางวัลนะ